เมื่อก่อนไปเยาวราชเราจะไปซื้อก๋วยจับน้ำใสกัน

ใกล้กับร้านขนมปังอร่อย

คือแต่ร้านเฮียอ้วนเนี่ย

เนี่ยของที่บ้านก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน

เพราะเราเราจะมีโอกาสได้เห็นเคสที่แบบว่า

คือเห็นภาพแล้วแอบตกใจเบาเหมือนกันนะคะ

ทีนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยพอมันมีมาตรการต่าง
เรามีการเข้มงวดในพื้นที่สีแดงแล้ว

เรื่องของการที่เราจะปฏิบัติต่อจากนี้แหละว่า

ห้ามออกจากบ้านในช่วงเคอร์ฟิลล์หรืออะไร

ให้จำนวนแบบว่าคนที่ติดอยู่ที่บ้าน

มันน่าจะมีความชัดเจนที่มันออกมาแบบชัดจริง
เพราะว่าบางคนตอนนี้เป็นผู้ป่วยที่รออยู่ที่บ้าน
แล้วรอจริงแล้วไม่มีใครมารับจริง

ไม่ได้ซื้อประกันอะไรทั้งชีวิตฉันเลยอย่างนี้

เพราะตอนนี้มันไม่มีเตียงจริงเราเข้าใจเลย
บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากจริงด้วยค่ะ

แล้วก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าบุคลากรทางการแพทย์นะวันนี้เนี่ย

กับพยาบาลกับคนที่อยู่ด่านหน้าอย่างไร

คือเราก็เป็นในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้ค่ะ
คือหน่วยงานเขาอาจจะต้องมีการแบบว่าออกตัวเลข

มาตรการต่างที่จะทำหลังจากตรงนี้มีอะไร

มันต้องมีให้เราเห็นแบบชัดเจนจริง
เดือน เขาเยียวยาถึงเดือนอะไร ดูเงินเยียวยาเขาเยียวยาถึงเดือนอะไรล่ะ อืมพี่บางที พี่บางทีการเยียวยากับชีวิตคนอะ

ไหนมันมันช่วยอะไรไม่ได้

ถ้าสมมุติเขาคิดจะแค่เคอร์ฟิลล์แค่สองอาทิตย์อะเขา

เพราะฉะนั้นอยู่ดีเขาจะมาจ่ายเงินให้เราฟรีทำไม
แต่เรื่องเตียงเรื่องผู้ป่วยนะวันนี้
ต้องจัดมันเป็นปัญหาแก้ไม่จกตก

เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่ามันมาเป็นปลายเหตุแล้วอะ

ถามว่าวันนี้ต่อให้ใครมาใครจะทำได้
เพราะแค่เชื้อวันนี้เราเจอเก้าพันกว่าคนเนี่ย

แล้วที่ไม่ได้ตรวจ ถูก
เราตรวจห้าหมื่นคนเราเจอเก้าพันคนอ้าว
เราดูดีผู้ป่วยหนักของเราอะ

เขาบอกว่าตอนนี้สามพันคนใช่ไหมฮะ
เรารู้สึกของเราจะสักสามพันกว่าคนเดี๋ยวขอเช็คก่อน
ของเราเนี่ยสามพันคน

ของเราหนักผู้ป่วยหนักของเราเนี่ยอยู่ สามพัน คน
ของอินเดียผู้ป่วยหนักเลยนะแปดพันคน
ตัดเข้าไปประเทศไทยของเรามีประชากรกี่คน
เกือบเจ็ดสิบล้านอินเดียมีพันกว่าล้าน ค่ะ
ในจำนวนปริมาณถ้าเทียบจำนวนปริมาณประชากรทั้งประเทศนะคะ
อย่างอินโดนีเซียก็เยอะจำนวนคนติดเชื้อก็เยอะเหมือนกัน
เรื่อยแล้ว เนี่ย เห็นไหม ก็
ว่ากันไปนะฮะแต่ก็ต้องดูกันไปว่าวันนี้คือเราก็ไม่เข้าใจ
ให้เนี่ยพี่มันเป็นเรื่องมันประสบพบเจอกับตัวเองแล้วมันจะเข้าใจ
ขณะที่พี่คิดดูว่าองค์กรต่างที่ออกมาช่วยเหลือ
กรที่แบบว่า องค์กรทำความดีอย่างพี่ไดเอง
พี่บุ๋มปนัดดาเองที่หลายคนตอนนี้ก็พยายามหันมาช่วยกัน
ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่จริงเขาก็พยายามช่วย

ส่วนที่เป็นแบบประชาชนคนหนึ่งที่สามารถช่วยประชาชนด้วยกันเอง

แต่ว่ากรณีหาเตียงให้มันไม่มีจริงไง

แผนต่อไปวันนี้คือคอนเทนเนอร์แล้วนะ
คอนเทนเนอร์เก็บศพวันนี้มีโอกาสฟังพี่เป็ด
พี่เป็ดฉันอาเป็ดอะอาเป็ดอาเป็ดของเราอะ อ่า
ไปบอกเอ้ย แทนที่ผมอาจจะได้เอาผ้าคุมศพให้พ่อให้แม่

วันนี้ต้องเป็นถุงพลาสติกซิปล็อก

วันนี้ฟังปุ๊บก็เออคิดอยู่เหมือนกันว่า
วันนี้คนตายเนี่ย เต็มไปหมดเลย
มันก็เหมือนกับเราตอนที่อ่านข่าวประเทศสหรัฐอเมริกา
ฟังมาเมื่อก่อนอุ้ยลองเมนเมนแตกสิ
วงสวงกันสู้ตายแล้วถูกต้องไหมล่ะเพราะถือว่าเป็นอาเภษ